คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มากลางถนนเลย
เลยทำให้วีออสเนี่ยหักหลบ แล้วตอนวีออสหักหลบเนี่ยนะก็เสียหลัก
แล้วก็ไปชนตู้คอนเทนเนอร์ค่ะที่อยู่ตรงตลาดนะคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดจับภาพนี้ได้
คุณผู้ชมดูนะคะนี่เป็นจังหวะในวงกลมสีแดงอะค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าตรงหลังคาตรงนี้มันบัง
แต่ว่ามุมตรงนี้ค่ะเห็นชัดกว่ามุมเมื่อกี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงหอพักค่ะ รถนี้คือรถวีออสสีขาว
ทะเบียนกไก่ชชิง ห้าศูนย์หกห้า ฉะเชิงเทรา
คนขับคือนายวีรยุทธ์จันสีอายุสามสิบปีนะคะ
เขาขับอยู่ตรงถนนเส้นจรรยานนท์มุ่งหน้าท่าสะอ้านจะกลับบ้าน
พอมาถึงตรงนี้คือตรงตลาดมังกรบุรพาค่ะ
หลบรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่อยู่กลางถนนเลย
หมุนเข้าข้างทางแล้วก็ไปชนอัดกับตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นเนี่ยเขาทำเป็นร้านค้าตั้งอยู่ที่ตลาด
เหตุการณ์นี้เกิดช่วงตีสามสิบนาที
ของเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ
พอหลังจากเกิดเหตุดูสภาพสิคะ
คือนายวีรยุทธ์ที่บาดเจ็บออกมาจากรถ
แล้วกู้ภัยฉะเชิงเซาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
หลังจากอาการดีขึ้นตำรวจจะสอบปากคำ

เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ